ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยไอ้คดีลักวิ่งชิงปล้น
เราก็เห็นกันตามถนนหนทางตามร้านทองตามร้านสะดวกซื้อนะ
อย่าไปคิดว่าจะมีแค่นี้นะไอ้แบบถือปืนเข้าไปปล้นในบ้านเนี่ย
มันยังมีอยู่นะ มันยังมีอยู่นะฮะ เข้าไปในบ้านเลย
แต่ว่าล่าสุดที่สมุทรสาครมีบ้านหลังหนึ่งปรากฏว่าเขาฮึดสู้
ฮึดสู้จนคนร้ายมันต้องหนีไป ทั้งที่มีปืนด้วยนะ
ถูกต้องคือถูกถูกปัดปืนจนแบบ โอ้ใจเด็ดมาก อ่า
เนี่ยฮะ ท้องที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ใน สพเมืองสมุทรสาครนะครับ
เป็นบ้านในซอยเกาะสมุทรนะครับอ่าคนร้ายใช้ปืนเข้ามา
หวังจะจี้ชิงทรัพย์นะครับเป็นบ้านหลังใหญ่สองชั้นครับ
นางสาวอำภัยจิระวงวิสานอายุสามสิบเจ็ดปีอยู่ในเหตุการณ์
เป็นลูกสะพ้ายของเจ้าของร้านอาหารชื่อดังในตัวเมืองสมุทรสาคร
วันนี้ยังตกใจกลัวอยู่เลยนะ ก็ชี้ร่องรอยให้ตำรวจดูนะครับ
มีกระสุนปืนที่คนร้ายจะใช้ยิงผู้เสียหายตกอยู่หนึ่งหัว
มีถุงพลาสติกมีโทรศัพท์มือถือของคนร้ายด้วยอืม
ตกอยู่หนึ่งเครื่องนะครับ นี่เป็นหลักฐานหมดเลยนะครับ หาตัวง่ายเลยทีเนี้ย
จากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่าบ้านหลังนี้ปกติอยู่กันประมาณห้าหกคน
ค่ะ ก่อนเกิดเหตุอยู่แค่สาม
ก็มีนางสาวอำภัยลูกสะพ้ายของเจ้าของร้านอาหารชื่อดังที่สมุทรสาคร
มีลูกสาวซึ่งอายุแค่สี่ขวบ แล้วก็มีแม่สามี
ผู้หญิงทั้งนั้น แต่เป็นเด็กสี่ขวบคนหนึ่ง ผู้หญิงล้วนเลยค่ะ
สูงวัยคนนึง ถูกต้องแล้วก็นี่แหละลูกสะพ้ายอายุสามสิบเจ็ดนะ
ตอนนั้นก็นั่งกันอยู่ในห้องนั่งเล่นข้างล่างของบ้านเป็นห้องกระจก
อยู่อยู่มีผู้ชายคนหนึ่งครับรูปร่างเล็กสวมหมวกกันน็อก
เดินเข้ามาเคาะประตูบ้านถามว่านี่บ้านเฮียลบหรือเปล่า
ทางนางสาวอำภัยเขาก็บอกว่าใช่คือแสดงว่ามันรู้ว่าบ้านใคร
รู้จัก อ่า คนร้ายมันยื่นถุงให้บอกว่าเอาของมาส่งให้เฮียลบเป็นพระเครื่อง อ่า
ทางนางสาวอำภัยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวโทรไปถามก่อน
อันนี้เขาก็ยังสติดีนะ เขาต้องเช็คแหละใครบุกเข้ามาในบ้านเขา
เดี๋ยวโทรไปถามพ่อก่อนก็เดินไปหยิบโทรศัพท์
คนร้ายฉวยโอกาสเนี่ยฮะเปิดประตูตรงเข้ามาล็อกคอเลยครับ
ชักปืนออกมาด้วยเธอเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เป็นห่วงด้วย
เพราะว่าในบ้านของเธอที่เหลืออีกสองคนคือลูกสาวสี่ขวบกับแม่สามี
ตอนนั้นคิดแค่ว่ายังไงต้องปกป้องชีวิตของลูกสาวกับแม่สามีไว้ให้ได้
ฮึดสู้คนร้ายครับแม่ได้ยินเสียงออกมาช่วย
คนร้ายมันเห็นท่าไม่ดีมันสะบัดมือจนหลุดแล้วมันก็วิ่งหนีไป
ค่ะ นี่ขนาดมันมีปืนนะแต่ก็ถือว่ายังโชคดีนะ
ที่ช่วยกันแล้วก็มันยอมที่จะหนีไปมันไม่สู้มากกว่านี้
เปลี่ยนประตูรั้วหน้าบ้านใหม่ด้วยเอาเป็นแบบระบบอัตโนมัติเลยนะครับ
เขาก็พาไปดูจุดเกิดเหตุเล่าย้อนเหตุการณ์ให้ฟังบนบอกว่าอ่าโดยบอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้นะครับตอนนั้นเธอคุณแม่
สามีลูกสาวสี่ขวบนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นตอนเที่ยงนะ ชายคนหนึ่งมา
ประตูกระจกแล้วก่อเหตุ ระหว่างที่คนร้ายหยิบปืนออกมาเธอ
ตะโกนบอกว่าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงคือตะโกนเนี่ยเพื่อให้แม่ได้
ยินแม่ก็วิ่งมาเปิดประตูแล้วก็ออกมาช่วยกันจังหวะนั้นเป็น

จังหวะพี่เห็นปืนพี่ก็เอาแล้วนี่มันไม่ใช่ละครมันมันเป็น
เรื่องจริงแล้วเราจะทำยังไงมันกระชันชิดตัวเรามากพี่ก็ดัน
เอามือมือเราเนี่ยจับแขนกดแขนมันลงให้ต่ำที่สุดแล้วก็บอก
ว่ามึงอย่ายิงนะมึงอย่ายิงนะแล้วพี่ก็สู้วัดซัดเหวี่ยงอะ
ทำไงก็ได้ให้มันออกจากบ้านไปให้ได้อะใช่เพราะเขา
ไม่ได้ต่อยเราอะเขาไม่ได้สู้ คือเขาเขาก็เกรงขาแหละ
ว่าเราดันมันดันไปช้าแต่ว่ามันไม่ได้สวนกับสวนเรา
กลับมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่สู้พี่คิดว่าพี่ตายแน่ถ้ามัน
ยิงมาพี่ก็ตายพี่ต้องสู้แล้วลูกสาวก็ร้องอยู่ในห้องเสียง
ลูกทำให้เราแบบว่าต้องสู้ด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรหลายอย่าง
วิธีการป้องกันตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูเราก็ศึกษามาบ้าง
เราก็เลยรู้ว่าคือมันมีวิธีสองวิธีคือไม่
ปัดขึ้นก็ต้องปัดลงแต่โดยปกติเขาจะให้ปัดขึ้น แต่
ณตอนนั้นพี่พี่คิดว่ามันมันไม่ได้อะมันต้อง กด
มันไว้อย่างเดียวกดแล้วพยายามสังเกตปืนว่าอย่าให้มัน
บิดข้อมือแล้วหันกระบอกปืนมาโดนพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็บอกมันตะโกนบอกมันพี่วิ่งหนีแต่พี่เห็นปืนมันมันยิงไวกว่าพี่วิ่งแน่นอนอะพี่คิดว่าอย่างนี้ใช่พี่คิดว่าเราต้องสู้หมด
อยู่แน่ไอ้โจรอยู่ตรงนี้หนูอยู่ข้างหลังโจรหนูก็กระชากทุบ
ล็อกคอทุบคือลากให้มันหลุดให้ให้เล็กได้ให้
เร่งด่วนเข้าห้องคือปลอดภัยถูกป่ะเพราะไขได้
ไอ้เล็กก็ช่วยลากดันคือเยอะทั้งสองคนไป
ไอ้เล็กหนูหนูก็ลากมันไปอยู่ข้างหลังนั่นแหละพอ
เพราะประตูมันเปิดแล้วอะหนูก็เลยถีบมันแล้วหนูก็ล็อก
ประตูแล้วก็รีบขึ้นมาข้างบนแล้วก็ไปปีนหลังคาแล้วก็
ไปเรียกไปเรียกคนข้างบ้านให้แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งทีเรา
อายุเยอะแล้วจริงหรือเปล่า ยังไงก็ต้องสู้อะสู้ไม่
ไหวก็สู้ถ้ามึงจะยิงกูยังไงพอมึงยิงกูปุ๊บ
มันก็ต้องหนีถูกไหมจริงป่ะมันจะเป็นนั่งทุบประตูไง
กูเอาอีกคนนึงมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพื่อให้เด็กมัน
รอดอะไอ้ตัวเราไม่ได้เดือดร้อนถ้าเด็กเป็นอะไรเนี่ย
มันเสียความรู้สึกกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ตายมันก็เท่านั้น
แต่เด็กอะชีวิตมันจะต้องไปยาวไกล นี่ฮะคนร้ายมัน
ยิงด้วยนะมันลั่นไกลออกมาแล้วนะโชคดีไม่โดนใคร
แล้วก็มันก็ตัดสินใจหนีไปด้วยนะครับ อ่าซึ่งทางอ่า อืม
คุณอำภัยเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็เชื่อว่าเป็นเพราะว่า
บารมีของ พระหลวงปู่รุ่งปีสามสามที่ คล้องคลออยู่
ด้วยนะครับค่ะเพราะว่าพ่อสามีเธอเป็นเซียนพระด้วย
นะแล้วก็เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยมันน่าจะมีข้อมูลหรือ
มีใบสั่งจากคนที่รู้ข้อมูลของพ่อสามีอาจจะหวังมา
เอาพระเครื่องรุ่นเก่าที่เป็นแบบรุ่นเก่าแก่หายากมูลค่า
สูงในบ้านก็ได้ มันก็เลยบุกมาแบบนี้นะครับตำรวจเดี๋ยว ค่ะ
จะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อนะครับแล้วก็จะ
ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่คาดว่าจะหลบหนี
ไปด้วย ไม่น่าเชื่อนะ คืออุกอาจมากอะค่ะแล้ว
อยู่กันผู้หญิงสามคนคือต้องบอกว่าเธอใจเด็ดมากจริงเลยนะ
แต่ต้องระวังกันแล้วล่ะนะโดยเฉพาะอันนี้
จุดเริ่มต้นเลยไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าใครมา
แล้วแบบไอ้สวมหมวกกันน็อกแบบปิดปิดอย่างเงี้ยแล้วจะมา
รู้จักใครรู้จักคนจะมาขออะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้ว